อดีตนักการเมืองท้องถิ่นคนดังนะครับ

ถูกยิงถล่มบ้านกระสุนนับร้อย

ไปอยู่อีกฝั่งนึงว่างั้นเถอะ

บันทึกภาพเอาไว้ได้แล้วเสียงปืนได้ยินชัดไหมฮะ

อำเภอพยุหะคีรีนครสวรรค์ครับ
โอ้โหรอยกระสุนเพียบครับที่บ้าน

ต้องรีบมาตรวจสอบแล้วเก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุ

ไม่ใช่เสียหายแค่ด้านนอกเท่านั้นคุณผู้ชมครับ

เพราะว่ากระสุนมันเจาะเข้าถึงตัวบ้านเลย

ว่ารูกระสุนไม่ต่ำกว่าร้อยแห่งร้อยรู

ล่าสุดพลตำรวจตรีชาญวิทย์กนกนาคครับ
ท่านผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครสวรรค์
ไปกับตำรวจสืบสวนเลยเข้าไปตรวจสอบบ้านที่เกิดเหตุ
สั่งปิดเลยรอบบ้านตรวจวิถีกระสุนหน่อย
คือหลังบ้านเป็นพื้นที่ป่าครับคุณผู้ชม

อาจจะใช้เป็นที่ตั้งซุ่มยิงถล่ม
ชุดสืบสวนเข้าตรวจสอบหาเบาะแสแล้วนะครับไปตรงนั้นที่เป็นป่า
สาเหตุตำรวจให้น้ำหนักไปที่ประเด็นการเมืองครับ
จากเจ้าของบ้านคือนายทรงศักดิ์ส่งเสริมอุดมชัยอดีตสจครับ
แล้วก็เป็นอดีตผู้สมัครสอสอหลายสมัยสังกัดภูมิใจไทย
แล้วก็ชาติพัฒนาเมื่อก่อนนี้แม้ว่าสภาใหญ่จะไม่ผ่านการคัดเลือกตั้งเข้าไป
แต่ยังได้รับการแต่งตั้งเป็นเลขาผู้ช่วยรัฐมนตรี
ซึ่งมีกระแสข่าวว่า เลือกตั้งครั้งหน้านายทรงศักดิ์จะย้ายไปอยู่พรรคดังฝ่ายค้านครับ
พรรคดังฝ่ายค้าน อย่างไรก็ตามนะครับบ้านของนายทรงศักดิ์เนี่ยเคยถูกนะครับ
ถล่มด้วยอาวุธสงครามมาแล้วเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับ